คุณผู้ชมครับกรณีของหมอปลากันบ้าง

เข้าแจ้งความที่กองบังคับการปอทแล้วนะฮะ

โพสต์ภาพตัดต่อและกล่าวหาว่า
บำบัดรักษาที่บ้านของหมอปลา
มีการล่ามโซ่แล้วก็เหมือนเป็นโรงฆ่าสัตว์นะครับ

ฤทธิธนภัยบูลหรือว่าน้ำฟ้าภรรยาหมอปลา

เดินทางเข้าแจ้งความที่กองบังคับการปราบปราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับอาธิกรรมทางเทคโนโลยี

เพื่อเอาผิดเพจข่าวแล้วก็แฟนเพจนะครับ

หลังที่ทั้งสำนักข่าวแล้วก็แฟนเพจ

กล่าวหาว่าบ้านของหมอปลาเป็นโรงฆ่าสัตว์
หมอปลาบอกว่าได้เข้ามาแจ้งความดำเนินคดี

หมินประมาทกล่าวหาบ้านของเขาเป็นโรงเลี้ยงสัตว

ซึ่งเรื่องนี้หมอปลาบอกรับไม่ได้
เพราะที่ผ่านมาที่บ้านได้ให้การช่วยเหลือบรรเทา
แล้วก็เยียวยาผู้ที่ใช้วิธีการรักษาทางวิทยาศาสตร์ไม่หาย
ส่วนที่มีภาพหาว่าใช้โซ่ล่ามผู้มาบำบัดนั้น
แล้วก็ใช้เข็มฉีดยากับผู้ที่มาบำบัดนั้นนะครับ

บางครั้งผู้ที่มาเป็นพวกติดยาเสพติดอย่างหนัก

เพราะกลัวจะทำร้ายคนรอบข้าง
นะฮะ ไอ้ที่การล่ามโซ่นี่คือญาติเขาต้องล่ามเองครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าคนเหล่านี้ชอบทำร้ายคนใกล้ตัว

เพราะอย่างเช่นถ้าไม่ทำไปเนี่ยเขาก็จะหนี
แล้วก็จะทำร้ายคนใกล้ตัวหรือว่าทำร้ายข้าวของฮะ
เหมือนคนที่ว่าจิตเวทแต่โรงพยาบาลเขาไม่รับคนเหล่านี้ครับ
นี่ก็เหมือนว่าเขาเป็นที่พึ่งสุดท้ายของที่เราต้องบำบัดเขาครับ
อันนี้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นหลังจากไปปะทะกับร่างทรงใช่ไหม

เกิดขึ้นมาจากหลังไปไปปะทะกับพวกร่างทรงว่า
แต่ร่างทรงผมขอโทษนะผมปะทะมานานแล้ว
แต่ตรงนี้มันเรื่องเป็นมันเป็นข่าวพี่ทนาย
เมื่อก่อนไอ้เรื่องพวกนี้มันก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้วมันก็เงียบไป

ก็คือเรื่องปัญญาอ่อนนะฮะเพื่อจะมาโจมตีฮะ
ไอ้พวกนี้ผมรู้ว่าเสียผลประโยชน์เยอะ

ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโดนพวกร่างทรงหลอกมาครับ

ร่างทรงหลอกเข้ามาจนเขาไม่มีเงินแล้วครับ
คือคนเหล่านี้วิทยาศาสตร์เขาไปมาหาแล้ว
ไปมาหลายที่จนเขาช่วยเขาไม่ได้เขาก็ไปพึ่งร่างทรง

พอเงินเหมือนทองปั๊บก็คือที่บ้านผมนะคือที่สุดท้ายครับ
ด้านตำรวจก็รับแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
ก่อนรายงานให้ผู้บังคับบัญชาตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
เขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
คือบอกว่าอยากให้ผู้ที่มีอาการทางจิต
ให้ทางญาตินำพาตัวไปรักษาในขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์ด้วย
ต้องรับประทานยาอย่างต่อเนื่องด้วย
ส่วนจะไปหาหมอผงหมอผี
หรือว่าหมอที่จะบำบัดทางด้านอื่นก็ไปได้
เพราะนั่นเป็นเรื่องของความสบายใจส่วนบุคคล
แต่ว่าขอให้เข้ารับการรักษาแล้วก็ทานยาต่อเนื่องด้วย
งั้นอาการมันจะกำเริบหรืออาการจะหนักขึ้น
ดังนั้นอยากให้ตระหนักถึงเรื่องนี้กันไว้นะฮะ